วันนี้พาคุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศนอกสถานที่กันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เองหนึ่งสถานการณ์
จับจ้องอยู่ก็คือสถานการณ์หมอกควันครับที่ตอนนี้เข้ามาส่งผลต่อสุขภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครเช้าวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ใกล้กับปอดกรุงเทพนะครับก็คือสวนจตุจักรนั่นเองครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้ปอดกรุงเทพอาจจะต้องทำงานหนักหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้หมอกควันเยอะเหลือเกินโดยช่วงเช้าวันนี้เนี่ยนะครับจุดตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ถือว่าเป็นหนึ่งจุดนะครับที่มีการจราจรหนาแน่น
มีผู้คนเดินทางมาอยู่บริเวณนี้เพื่อที่จะใช้เส้นทางนี้นะครับ
ในการเป็นจุดเชื่อมต่อในการเดินทางไปทำงานตามสถานที่ต่างครับ
แน่นอนสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของมลพิษทางอากาศนะครับ
เช้าวันนี้จะสังเกตว่ามีประชาชนหลายคนเลยทีเดียวนะครับ
สวมหน้ากากอนามัยออกมาจากบ้านนะครับ
แต่ว่าบางคนอาจจะยังสวมผิดประเภทอยู่นะครับ
เป็นหน้ากากเขียวซึ่งไม่สามารถที่จะป้องกันฝุ่นละอองได้นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเช้าวันนี้เนี่ยนะครับ
เขตพื้นที่กรุงเทพมหานครมีจุดไหนบ้างที่เป็นจุดเสี่ยงจุดที่ต้องระวังเรื่องของมลพิษในอากาศในวันนี้นะครับ

จุดแรกครับก็คือบริเวณริมถนนกาญจนาพิเศษเขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ
ส่วนค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ แปดสิบห้า มิโครกรัมต่อลูกบาทเมตรนะครับ

ค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรนะครับ
ส่วนจุดที่สามก็คือบริเวณเขตวังทองหลาง
ส่วนค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ หกสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
จุดต่อไปก็คือริมถนนลาดพร้าวนะครับ
ส่วนค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ หกสิบสาม มิโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ปิดท้ายที่บริเวณริมถนน พระรามที่สี่นะครับ
ส่วนค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ หกสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
นี่คือพื้นที่ที่คงจะต้องเฝ้าระวังกันหน่อยนะครับ
สำหรับใครที่จะใช้ชีวิตในบริเวณดังกล่าว

จากแอปพลิเคชันสองแอปพลิเคชันนะครับ
แรกเป็นแอปสัญชาติไทยก็คือแอร์โฟร์ไทยนั่นเอง
มีการตรวจวัดคุณภาพอากาศได้ที่ หนึ่งร้อยหก
ส่วนค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ ห้าสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร นี่คือของไทยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งแอปที่มีการใช้กันเป็นแอปของต่างประเทศ
นะครับแล้วก็ค่าฝุ่นละอองนะครับพอๆกันครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
ต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่ายังส่งผลต่อสุขภาพชีวิตของประชาชน
โดยเฉพาะคนที่มีโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเด็ก
รวมไปถึงคนชะลานะครับต้องระวังเป็นพิเศษ
เช้าวันนี้พอจะมีลมพัดมาในพื้นที่บ้าง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยทีเดียวที่จะช่วยบรรเทาสถานการณ์หมอกควันที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สองแอปนี้เป็นการรายงานของสองหน่วยงาน
ซึ่งดึงข้อมูลมาจากจุดตรวจวัดคุณภาพอากาศ
เช้าวันนี้ผมมีอุปกรณ์วัดคุณภาพอากาศส่วนตัวมาด้วย
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าอุปกรณ์ตรงนี้ณขณะนี้สามารถที่จะเก็บค่าฝุ่นละอองได้เท่าใดบ้าง
ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับดูตัวเลขนะครับที่อยู่ด้านบนคือค่าฝุ่นละอองในอากาศในเช้าวันนี้นะครับจะสังเกตว่ามีการวิ่งอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้เนี่ยนะครับในมือผมเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด ครับไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คือจุดตรงริมถนนนี่เลยนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าส่งผลต่อสุขภาพชีวิตของประชาชนโดยตรงนะครับ
ดังนั้นใครที่จะต้องเดินทางมาอยู่ในบริเวณนี้นะครับ
รวมไปถึงคนที่มีอาการต่างนะครับ

และหน้ากากอนามัยที่จะสามารถใช้ได้นะครับ

นี่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ
ที่สามารถส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของประชาชนได้ครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ